ดูกันต่อนะคะกับละครดังมาตาลดานะคะพูดถึงมาตาลดาก็ต้องนึกถึงคนนี้
พ่อเกสค่ะพี่ชายชาตยโดมต้องบอกว่าไปออกงานครั้งล่าสุด
โอ้โหทุกคนเรียกพ่อเกรทพ่อเกรททั้งนั้นเลย

ชาตยโดมบอกว่าอินมากกับบทบาทนี้นะคะ
แล้วก็วันที่ไปงานเนี่ยก็คือลูกพร้อมภรรยาเนี่ยยกเค้กมาเตอร์ไพรส์วันเกิดด้วยนะคะ
พี่ชายเปิดใจนะคะว่าละครเรื่องนี้เต็มที่มากเล่นเองดูเองร้องไห้เองด้วย
และถือว่าเป็นจุดสุดยอดของชีวิตการแสดงนะคะ
คือจริงชีวิตจริงหากเป็นไปได้นะคะก็อยากจะเป็นแบบพ่อเกรสนี่แหละค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้นะคะพี่ชัยไม่ได้ขออะไรมากเลย
อยากมีเวลาอยู่กับลูกให้มากกว่านี้ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ลูกชายทั้งสองคนติดพ่อมาก

ตื่นเช้ามาถามพ่อเลยบอกว่าพ่อวันนี้ออกไปไหนอะ

พูดถึงตอนนี้พี่ชายน้ำตาคลอเลยอะ

ลูกชายก็จะเริ่ม
คือเขาเขาถามว่า
เมื่อไหร่พ่อจะได้มีเวลาอยู่กับเขาบ้าง
คือคำพูด
พูดมานานแล้วเป็นเดือนแล้วเหมือนกัน

จริงอาชีพตรงนี้มันให้ทุกอย่างกับชีวิตชาย
แล้ว อีกอย่างหนึ่งที่แบบ
เป็นที่สุดในชีวิตของไทยก็คือรออยู่เหมือนกัน

มันเดี๋ยวต้องพยายามปรับตัวเองหา balance ให้เจอ

อีกท่านหนึ่งค่ะยายป๋อมแปมค่ะ
รับบทเป็นคิตตี้หรือว่าชื่อจริงในละครชื่อสมคิด
ค่ะ แต่พอเป็นเพื่อนสาวก็เป็นคิตตี้นะคะ
บทมีคำพูดที่แบบดีให้กำลังใจเยอะเลย
จริงนะคะแต่ว่าที่ทำเอาแฟนตกออกตกใจค่ะ
รายการในตำนานเทยเที่ยวไทยเป็นยังไงบ้าง
ปิดฉากลงแล้ว สิบสอง ปี

งานนี้นะคะยายปอมแปมเปิดใจนะคะว่า

คุณเจนี่ปานันก๊อตจิพี่ก๊อฟ

จริงคือเขาอยากไปทำงานแบบสายครีเอทีฟมากกว่าค่ะ
แล้วก็ชี้ชัดนะคะว่างานนี้จากลากันแบบไม่มีดราม่านะคะ
ทะเลาะกันไม่มีผู้ใหญ่สั่งปิดนะคะ
ที่หยุดทำเทยเที่ยวไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ

ก็คือมันก็ถึงกรรมถึงวาระของมันสิบสองปี

มีภาระมีภารกิจค่อนข้างเยอะ
ไม่ได้มีปัญหาโกรธครึ่งหรือว่าไม่ได้แบบ

หรือว่าแบบไม่ใช่ว่าอุ๊ยแบบเรตติ้งไม่ดี
เออมันทุกคนเห็นพ้องว่ามันถึงเวลา
เธอเที่ยวไทยจบไปแล้วนะคะ

ไม่เราจะเต้นทั้งโลกทั้งวันทั้งคืนเลย
สารคุณผู้ชมเถอะค่ะ